ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง

ชูเว็ดตีแสดหน้า
ชูเว็ดตีแสดหน้า
ชูเว็ดตีแสดหน้า
ชูเว็ดตีแสดหน้า
ชูเว็ดตีแสดหน้า
ชูเว็ดตีแสดหน้า
ชูเว็ดตีแสดหน้า
ผมไม่ได้เป็นนักการ
เมืองแล้ว ผมมาทำอีกอา

ว่าเป็นประโยชน์กับประชา
ชน เคยเป็นนักการ
เมืองวันนี้ ผมพอแล้วครับ
ชีพใหม่ของผมก็ยัง

ชนได้ผู้ที่เดือดร้อน

ชนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ปีใหม่นี้นะครับ

ชนรักรักใคร่ปรองดองกันอยากให้
หมดเรื่องปัญหาคอลลับชั่นอยาก

ชนยิ้มแย้มแจ่มใส อยาก
จะให้ทุกคนมีความสุขมี
ลูกก็ขอให้เก่งมีหลาน
ก็ขอให้เลี้ยงมีแฟนก็ขอให้รักกัน

ผมหวังสูงไว้หน่อยต้องไปให้ถึง
ใครต่อใครเขาคาดหวังอะไร

หวังอะไรในวันปีใหม่นี้
เหมือนผมหรือไม่ครับ

กลับบ้านมาเที่ยวกลับบ้านมาพ่อแม่
คุณหวังอยากจะได้อะไรในปีหน้านี้
ตัวคุณกับครอบครัวคุณกับชีวิตคุณ

ขอให้ก็อยากให้ตัวเองเรียนหนังสือได้ดีครับ
แล้วก็มีความสุขพ่อแม่สุขภาพแข็งแรงครับ
นี่ก็เป็นความหวังของคน

อยากจะได้หวังอะไรในวันปีใหม่
อยากจะร่ำอยากจะรวยหรืออยากจะได้อะไรบอกประชาชนบอกคนไทยรัฐหน่อย

ก็ให้ทางทรัพย์สินจุฬาให้ต่ออายุไปยาวหลายปีค่ะ
นี่ปีที่ผ่านมานี่ขายไม่ดีเหรอ?

ให้ดีขึ้นแล้วก็ให้การขายสัญญาให้ต่อไปเรื่อยค่ะ
แล้วนี่นี่ขายได้ดีก็ยิ้มแย้มแจ่มใสสิ

ไปให้ลูกให้หลานเรียนหนังสือค่ะ

นี่เขาก็อยากจะให้เศรษฐกิจดีค้าขายดีครับ

มาสัมภาษณ์หน่อยยืนตรงนี้เลยโปรโมทหน่อย
ขายดีไม่ดีเนี่ยเสื้อผ้าเนี่ย

แล้วปีหน้าเนี่ยสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดเนี่ย

ในอดีตนี่ก็ทำขายเสื้อผ้าหรือเปล่า

อยากให้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เนี่ยเศรษฐกิจดี

ให้ประชาชนคนไทยได้ดูหน่อยว่า

ใช่ค่ะอยากให้เศรษฐกิจคือแบบดีกว่านี้อยากให้
คนใช่ได้ขายของดีอะไรอย่างนี้
เพราะว่าตอนนี้คือแบบแม่ค้าแม่ขายคือก็บ่นกันเยอะค่ะ
เพราะว่าขนาดอัปเกรดราคาลงมาแล้วอะไรอย่างนี้
เราก็แบบเซลล์สุดเราก็ยังคนก็จับจ่ายซื้อ

ก็อยากจะให้ขายดีครับโอเคครับ
อยากได้อะไรปีใหม่นี้ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดเนี่ยบอกเลย

เกี่ยวกับสมองอยากให้หลานหาย
อยากให้คนในครอบครัวหายป่วย

ตอนนี้ก็กำลังแบบชักอะชัก

เขาอยากจะให้คนในครอบครัวปลอดภัย

ของคุณคนนี้ไป ขอบคุณครับ อะสวัสดีครับ
ในปีสองพันห้าร้อยหกสิบปีใหม่เนี่ย
ท่านตำรวจอยากได้อะไรครับ

ตังค์ไม่เยอะเหรอ ตังค์มันน้อยครับตำรวจครับ
จริงเหรอสวัสดิการดีนะใครก็อยากเป็นตำรวจ
เงินเดือนตำรวจสากรเอาไปหมดแล้วครับ
สากรไปหมด ไปกู้หรือเปล่า ใช่ ก็กู้เพราะไม่มีตังค์
เอาไม่มีตังค์ก็เลยไปกู้ อ่า ใช่ครับ
แล้วตำรวจนี่นี่คนอยากเป็นตำรวจนะพูดอย่างนี้เดี๋ยวคนไม่อยากเป็นตำรวจ
อยากเป็นตำรวจต้องทำใจ อ่าอ่าพูดเลยครับ ทำใจทำใจยังไงครับ ทำใจคือตังค์มันจะหายากหน่อยเงินเดือนก็น้อย
แต่มีเกียรติมีศักดิ์ศรี ครับตอนนี้ตอนนี้โอเคอยู่ ครับ โอเค
โอเคอยากได้สตางค์ครับท่านตำรวจคนนี้แต่ก็ต้องทราบซะก่อนนะครับ
ตำรวจมีเกียรติมีศักดิ์ศรีมียศมีตำแหน่งเชิดหน้าชูตาให้กับครอบครัว วงตระกูลได้ครับ

ชูวิทย์ตีแสกหน้า
อยากให้เศรษฐกิจดีขึ้นค่ะแล้วก็อย่างน้อยเนี่ยพี่ขายสลาก
พี่อยากบอกถึงเจ้าหน้าที่ของกองสลากที่เกี่ยวกับสลากโดยตรงว่า
ขอให้กลับมาเบิกได้ไวเหมือนเมื่อก่อนได้ไหม
เพราะว่าตอนนี้เบิกได้ทีหลังหวยออกแล้ว
แล้วก็จำนวนวันมันขายน้อยลงทำให้สลากที่ขายเนี่ยเหลือค่ะ
ถ้าเกี่ยวกับสลากเนี่ยก็ควบคุมราคาถ้ารัฐบาลทำได้นะคะ
ก็คือที่ว่ารวมชุดได้ชุดละสี่ร้อยก็โอเคค่ะ
คาดหวังให้เศรษฐกิจดีขึ้นอย่างเดียวค่ะ
อย่างอื่นเนี่ยเพราะว่าอย่างน้อยเราสามารถที่ว่า
อาจจะไปทำการลงทุนอย่างอื่นได้ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้เศรษฐกิจแย่เนี่ยลงทุนอะไรไม่ได้เลยคือมันเจ๊งกับเจ๊งเท่านั้นเอง
ถ้าฝากถึงปีหน้าก็ฝากถึงชีวิตด้วย
ทุกเรื่องเลยที่ท่านผู้ติดตามอยู่ช่อง๓๒
พูดได้เข้าตากรรมการมากเศรษฐกิจนี่แหละที่ท่านพูดทุกเรื่องนี่แหละทุกวัน
ชอบดูชอบไอดอลมากเลยค่ะ
คิดถึงชูวิทย์นะคะรักนะชูวิทย์

สามล้อ ขับรถสามล้ออยากได้รถสามล้ออ้าวเราไม่ใช่รถตัวเอง

ไม่มี แล้วอยากให้เขาแก้ไขปัญหาอะไรไหมอะ อ๋อ ไออยากอ่า
อยากให้นักท่องเที่ยวมาเยอะ
อยากให้ครอบครัวมีความสุข ทุก ครอบครัวครับ
อยากได้รถไฟฟ้าความเร็วสูงค่ะ
เพราะว่ามันจะได้สะดวกกับการเดินทางด้วย
เพราะว่ากรุงเทพรถติดแล้วก็ตอนกลับบ้านกลางคืนอย่างนี้
รถมันติดแล้วทำให้ให้เข้าบ้านเข้าไปถึงบ้านช้าค่ะ
หนูก็อยากให้มีรถรถไฟฟ้าก็ได้ไปถึงบ้าน
ก็มีความสุขกับคนโรคภัยไข้เจ็บอะค่ะ
ปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นี้คาดหวังอะไรครับ

ช่วยบอกประชาชนทั่วไปให้รู้หน่อยว่าไปเลย
อยากค้าขายดีอยากให้ครอบครัวมีความสุข

อันนี้อยากให้หนี้ลดลงครับ
ใช้นี่ก็ยิ่งดีเลย อ่าแล้วมีอะไรไหมแทงหวยหรือเปล่าเนี่ยก็เล่นหวยหรือเปล่า ไม่ได้เล่นด้วย ค้าขายอย่าง ไม่ได้เล่นค่ะ จ้า

ลูกหลานเลี้ยงบ้างไหม เขาก็เรียนกันอยู่ อ่าเขาช่วยตัวเองยังไม่ได้ ก็ตอนนี้เขายังเรียนกันอยู่ ค่ะ ก็เป็น นักเรียนกันทั้งนั้นเลย เป็นนักเรียนทั้งนั้นเลยก็กำลังกินกำลังใช้ ก็เลยต้องทำงาน ก็อยากให้สุขภาพแข็งแรง กินกำลังใช้ จะได้ไม่เจ็บไม่
ใช่จะได้เลี้ยงดูดูเขาเติบโตแล้วก็ดูชีวิตที่ดีของเขาอะ อันนี้ก็ดีครับและอยากให้สุขภาพแข็งแรงเพื่อได้เป็นร่มโพล่มไทรให้กับลูกหลานครับ
เราก็จะได้สบายใจเออเราเลี้ยงเขา
มาได้ตรงนี้เราไม่มีอะไรให้เขาเรามีแต่ที่ทำมาหากินแล้วก็ เลี้ยง

ให้เรียนวิชาดีให้เติบโตให้มีงาน
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ ตอนนี้ทำงานอะไร
ลอตเตอรี่ถูกเหรอ นี่ดูแล้วท่าทางก็ไม่จนนะ

ครับ อันนี้เพชรบูรณ์อันนี้ขอนแก่น อ๋อมาจากจังหวัดเพชรบูรณ์มาขอนแก่น มาเที่ยวกรุงเทพ อ่าเป็นเพื่อนนักเรียนกัน โอเค คือหมายความว่าเป็นเพื่อนนักเรียนกัน มาเที่ยวกรุงเทพเพื่อนนักเรียน คนกรุงเทพ
แล้วก็มาเที่ยวกรุงเทพ อยากถูกหวยใช่ไหม อยากถูกหวยนะโอเคอันนี้เขาอยากถูกหวย อยากถูกทำไง
แจ้งว่าฉลากหายทำไงคะ อ่าโอเคโอเคอันนี้อยากถูกหวยอ้าว เอามาคุยหน่อยสิ มาคุยหน่อยเงียบหรือเปล่าวันนี้ ทำไมเงียบล่ะเศรษฐกิจ เงียบครับ
ครับ ก็ขายดีไม่มากไม่ดีมั่ง ครับ อะขายดีเปล่า ขายดีบ้างไม่ดีบ้าง แล้ววันนี้ดีไหม

กิจมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อ๋อเศรษฐกิจไม่ดีทำงานอะไร
ขอโทษ ทำงานโรงแรมอ่าเศรษฐกิจไม่ดี รายได้ไม่พอเหรอ เอาพอ ตอนนี้ผมเป็นพนักงานโรงแรมครับ ครับผม ไม่ดีครับ พอครับผม แต่ค่าใช้จ่ายมันมันมากขึ้น ครับผม ครับผม เอาค่าใช้จ่ายสูงขึ้น อ่าอยากให้เศรษฐกิจดี อยากได้การเลือกตั้งไหมเนี่ย เออเหรอ เอา อ่าอยากได้ครับผม ครับผม
ก็มีการเลือกตั้งครับผมแล้วทำ
แล้วก็ดูแล้วก็เรารู้สึกว่าอยากให้คนไทยออกมาพูดอย่างนี้บ้าง

เพราะบางเรื่องพวกเราพูดเองก็ไม่ได้ไงคะ
แต่ถ้าคุณชูวิทย์พูดเนี่ยเขาจะพูดได้ค่ะ
ก็ฝากฝากด้วยนะคะให้ทำตลอดไปขอบคุณค่ะ
ประเด็นที่คุณชูวิทย์เอามานะคะมาออกอากาศออกรายการค่ะ
มีสาระจ้ะมีสาระดีทั้งนั้นเลย
ติดตามทุกวันคนเก่งอย่างนี้ก็อยากให้ ดำเนินรายการอย่างนี้แหละค่ะต่อไป
เพราะว่ามีคนติดตามเยอะอย่างป้าอยู่บ้านก็ติดตามทุกวัน
ได้เวลาก็กดช่องสามสองดู
ประเด็นการเมืองมากกว่านะฮะพอจะเกิดดูสดว่าการเมืองจะเริ่มต้นยังไง
จุดนี้นะครับฝากขอบคุณที่ทำให้ประชาชนทุกคนรู้ถึงสิ่งที่
บางทีประชาชนไม่รู้
ที่ยังไม่ไม่อยู่ในการเมืองครับที่แกทำทุกวันนี้สุดยอดครับ
อยากให้เรื่องเน้นเรื่องนักการเมืองใครจะมาเข้าเป็นเข้าคิวเข้าวินอะไร
อยากให้ครับเพราะดูประจำครับผม
อยากให้ราคาข้าวขึ้นสูงหน่อยครับตอนนี้เกษตรกรแย่
เพราะว่าราคาข้าวต่ำทำไปค่าปุ๋ยค่ายากินหมดข้าวราคาต่ำพวกผมไม่ได้อะไรกันเลย
ในด้านการเมืองอยากให้เลือกตั้งเร็วครับจะได้มีอะไรดีขึ้นมามั่ง
อยากอยากได้จริงๆนะอยากให้ไอ้เศรษฐกิจรุ่งเรืองให้มีแต่อะไร ให้ยังไงอะ พูดไม่ถูกให้ดีๆอะแบบ ให้มันเจริญเศรษฐกิจโอ้อย่างนี้ก็แย่ เนาะ คนก็จะแย่กันหมดแล้วชาวไร่ชาวนาก็แย่เนาะ อยากให้ ดีๆกันแหละ ให้เขาเลือกตั้งอะ ยังไม่ยังไม่เลือกตั้งกัน
ก็ไปตามระบบเขาแหละเราเป็นคนที่ว่าเราจะเลือกใครเข้ามาเป็นผู้นำเราอย่างเงี้ยเนอะใช่ไหมหนู มี ก็ อะไรที่อยากได้อีกไหมคะ อยากได้เงิน
เนอะใช่อยากรวยอย่างเดียวเนอะเป็นแฟนเป็นแฟนอะไร
ชูวิทย์พูดอะไรเนี่ยโอ้โหฝันแหลกเลย

ก็อยากให้เศรษฐกิจเมืองไทยดีขึ้น

คือไม่อยากให้มีคนจนเยอะ
อยากให้ทุกคนมีเงินมีทองใช้อะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็ให้ประชาชนอยู่ดีกินดีมีความสุขอะไรอย่างนี้
แล้วก็ไม่อยากให้รถติดเช้าเย็นรถติดเยอะ

คือถ้าเป็นตัวเองพอใช้
แต่ถ้าเป็นคนรากย่าที่เขาหาเช้ากินข้ามอย่างนี้

อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบว่าอยู่ที่คน

เขาก็ใช้ต่อวันจนหมดก็ไม่มีเงินเก็บ
แต่ถ้าบางคนที่พอใช้พอมีเหลือ
ก็อยากให้ใช้อย่างประหยัดให้ใช้อย่างพอเพียง
จะได้มีเงินเก็บไปใช้ในอนาคตค่ะ
เป็นแม่บ้านอยู่เหรอมีอาชีพแม่บ้านเหรอ ค่ะ

หกสิบเอ็ดเนี่ยอยากได้อะไรหวังอยากได้อะไร
ลองบอกหน่อยสิ เอออยากได้อะไร อ๋อ อยากได้อะไร อยากได้เงินเดือนขึ้น

ค่าครองชีพน้อยแต่สินค้าออกแพง
เงินเดือนนี้ยังไม่เยอะเหรอตอนนี้ ยังไม่เยอะค่ะ
เยอะพอที่จะเลี้ยงครอบครัวได้ไหม
พอไปได้วันแต่ว่าไม่มีเงินสำรอง
ไว้เก็บภายภาคหน้า อ๋อไม่แล้วแล้วจะมีครอบครัวมีลูกหรือไง
มีลูกค่ะมีลูกสองคน สองคนแล้วโตยัง

ไม่เดือดร้อนก็ต้องเก็บไว้กินตอนแก่ค่ะ อ๋อเอา

ค่ะ อ่าแล้วนี่บอก บริษัทเขายังอะว่าของ ยังไม่บอก

เพิ่งทำงานแต่ก่อนทำอะไรอะ
แต่ก่อนก็รับเหมาก่อสร้างทั่วไป

โอเคอยากได้เงินเดือนขึ้นขอบคุณครับ
หลากหลายความหวังของคนไทยในปีพศ
บางคนก็อยากจะให้เศรษฐกิจดี
บางคนอยากเปลี่ยนประเทศไทยอยากจะให้มีการเลือกตั้ง
บางคนอยากจะให้สุขภาพของคนในครอบครัว
ปลอดภัยไร้โรคภัยไข้เจ็บ

อยากจะให้หมดหนี้ หนี้สินที่มีก็ขอให้หมดสิ้นไป
ความต้องการความปรารถนา ในปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
ก็หวังว่าทุกคนจะได้สิ่งที่ปรารถนา
สำหรับผมในรายการชูวิตตีแสกหน้า
ก็ยังเป็นผู้ที่ยืนเคียงข้าง
เอาเรื่องราวต่าง
งต่อมา ผมไม่ได้ทำหน้าที่ของนักการเมืองแล้วแต่อย่างใด
แต่มาทำหน้าที่เป็นตัวเผยแพร่ข่าวสารของผู้ที่เดือดร้อน
ไม่ว่าจะเดือดร้อนจากเรื่องใด ๆ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ส่งให้ผม
ผมจะเป็นปากเป็นเสียงในการทำงานให้ท่าน

ในเรื่องความมีปัญหาเรื่องราวทุกข์ร้อน

ทุกเรื่อง ยินดีที่จะเป็นตัวการประสานการประสานงานต่างๆให้ท่าน
วันนี้ผมได้เดินสอบถามประชาชนคนไทยในปี
ก็ขอให้ท่านได้ประสบความสุขความสำเร็จ
คิดหวังสิ่งใดก็ให้สมปรารถนาล่ะครับ
เดิมเคยอวยพรให้กับประชาชน

ผมได้เปลี่ยนสถานะ ก็ยังอวยพรประชาชนเหมือนเดิม
ส่วนที่เมื่อกี้สัมภาษณ์มาก็ดีครับ
เพราะบางคนอยากให้ได้ถูกหวยด้วยนะครับ
อยากจะรวยทางรัฐอยากจะได้สามสิบล้านก็มีครับ
ดูสิครับว่าที่ผมสัมภาษณ์ไปในปีสองพัน
จะมีคนไทยคนไหนประสบความสำเร็จถูกหวย
แล้วไม่ไปถูกเขาฟ้องว่าหวยเนี่ยมันของใครแน่

ซื้อแล้วก็ขอให้ถูกขอบคุณครับ
ชูวิทย์ตีแสกหน้า